ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เป็นตัวแทน
มอบรางวัลโครงการเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม
ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกแห่งองค์การยูเนสโก
ให้แก่โครงการอนุรักษ์บ้านหลวงราชมัยตรี
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์จังหวัดจันทบุรีนะครับ
วันนี้ไทยรัฐจอบประเด็นจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันนะครับว่า
รางวัลดังกล่าวนั้นมีความสำคัญอย่างไร
แล้วก็มีขั้นตอนในการพิจารณาการให้รางวัลอย่างไรบ้างนะครับ
โดยรางวัลนี้มอบให้เพื่อยกย่องบุคคลและองค์กรภาคเอกชน
หรือว่าโครงการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน
ในการบุรณปฏิสังขรอาคารและสิ่งก่อสร้างที่เป็นมรดกอันทรงคุณค่าในภูมิภาค
โดยนำอาคารประวัติศาสตร์เหล่านั้นมาใช้ประโยชน์
เป็นแรงผลักดันให้เกิดโครงการอนุรักษ์อื่นภายในชุมชนของตนเอง
โดยความร่วมมือของคนในชุมชนหรือว่าความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน
รางวัลก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ระดับด้วยกันครับ
ประกอบไปด้วยรางวัลยอดเยี่ยมดีเด่นรางวัลดีและก็ชมเชย
สำหรับเกณฑ์การพิจารณาก็ประกอบไปด้วยโครงการอนุรักษ์ที่ส่งเข้าประกวด
จะต้องเป็นอาคารและสิ่งก่อสร้างที่เป็นมรดกอันทรงคุณค่า
มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป
อาคารและสิ่งก่อสร้างนั้นได้รับการบุรณปฏิสังขร

จากนี้จะต้องมีการเปิดใช้อาคารนั้นมาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปี
นับตั้งแต่วันที่ประกาศการประกวดรางวัลนะครับ
ที่ผ่านมาไทยก็ส่งโครงการอนุรักษ์เข้าร่วมการประกวดต่อเนื่อง
มีทั้งหมด สิบสาม โครงการนะครับที่เคยได้รับรางวัลจากยูเนสโก
อย่างเช่นโครงการอนุรักษ์วัดสาธองบ้านบัวจังหวัดขอนแก่น
เป็นโครงการแรกที่ได้รับรางวัลระดับดีเมื่อปี สองพัน
โครงการอนุรักษ์เจดีพระประธานของวัดประยูนวงศาวาส
วรวิหาร กรุงเทพมหานคร รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็ล่าสุดโครงการอนุรักษ์บ้านหลวงราชมัยตรีจังหวัดจันทบุรี
ได้รับรางวัลระดับดีในปีที่ผ่านมาครับ